มีคลิปออกมาอีกแล้ว

เหมือนอยู่ใต้จมูกเสือแต่เสือไม่ได้กลิ่น
มานะฮะ
นี่

มาแต่งนึง

นี่เขาบอกนครศรีมีบอลโผล่ครับนี่มีการแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล
แล้วก็ในคลิปของกลุ่มคนไม่เอาบ่อนนะฮะ
เขาบอกว่าได้เสี่ยงตัวเข้าไปในบ่อนแห่งหนึ่งใจกลางเมืองนครศรี
แล้วก็ระบุข้อความไว้แบบนี้ตั้งอยู่ที่คาเฟ่และรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ย่านฝั่งตะวันออกของชานเมืองนครศรี
ดูภายในสิครับภายในนักพนันหลายร้อยคน
ร่วมวงเล่นการพนันอย่างสนุกสนาน
คุณโป้ปันไอโลไพ่อุปกรณ์ครบครัน
ทุกคนหน้าดำคร่ำเครียดในการที่จะแทงให้ได้เงิน
มันแปลกนะคุณสืบสกุลคือชาวบ้านรู้ชาวเน็ตรู้
แต่ตำรวจไม่รู้
นี่แหละครับแล้วก็แฉออกมาอีกนะครับ
บ่อนแห่งนี้เพราะว่าเปิดมาหลายเดือนแล้วนะครับ

อยู่ห่างจากสพเมืองนครศรีธรรมราชประมาณสามกิโลเมตร
อยู่ห่างจากกองบังคับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
กิโลเมตรใต้จมูกเสือแต่เสือไม่ได้กลิ่นอย่างที่บอกไป

เป็นที่รู้จักกันดีในวงการตำรวจ
ซึ่งสามารถเปิดเป็นบ่อนการพนันขนาดใหญ่ได้

หากมีเส้นสายแล้วก็ดูแลเจ้าหน้าที่ทั่วถึง
อันนี้ผมใช้คำตามที่คนถ่ายเขาเอามาแชร์นะ
โดยเจ้าของคลิปก็ยังระบุนะครับว่า
ขณะนี้ยังเปิดให้มีการเล่นกันทุกวัน
ซึ่งผู้ที่เสี่ยงตัวเข้าไปบันทึกคลิปบอกแค่ว่า
อยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะเข้ามาจัดการ

เขาไม่ขอพูดถึงเพราะเชื่อว่าบ่อนที่เปิดได้นั้น
ต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่รู้เห็นอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เรารอนะ
ว่าทางผู้การนครศรีจะว่าอย่างไรต่อนะฮะ